ก็เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของฉายาคนกีฬาในวงการนะครับที่ถูกตั้งชื่อกันโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
เรามีกันทุกปีนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสิบสองคนในวงการกีฬาที่ถูกตั้งฉายา
เดี๋ยวเราไล่เรียงกันเลยครับ เริ่มต้นที่คนนี้ครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ
คุณวิชัยศรีวัฒนประภาเจ้าของทีมเลสเตอร์ได้รับฉายาฮีโร่ของชาวโลกครับ
หลังจากประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกแล้วก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มีผู้คนจากทั่วโลก ร่วมกันแสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยรวมถึงประกาศยกย่องเกียรติคุณให้มากมายครับ
ต่อด้วยบิ๊กออสครับพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับฉายา
เพราะชุดใหญ่ครับชุดใหญ่เนี่ยไม่สามารถคว้าแชมป์อาเซียนได้
ก็สร้างความปวดร้าวให้กับแฟนบอลทำให้มีการขุดวลีเด็ดนะครับที่นายกเนี่ยชอบพูดเอาไว้นะครับทั้งคำว่าไซด์ไลน์แล้วก็คำว่าผมอาย
มาแซวกันในโซเชียลมีเดียมากมายครับ ส่วนชนาธิปสงกระสินครับ
ฉายานะครับมีการปรับแก้จากปีที่แล้วนะครับ
ลิงน้อยสอยเรียบนะครับคือตรงกลางเนี่ยก็มีการข้อมวงเล็บว่ารางวัลนะครับ
เพราะว่าผลงานของเจถือว่ายอดเยี่ยมมากครับในการเล่นรูการที่ผ่านมา
ด้วยตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรแล้วก็ติดหนึ่งในสิบเอ็ดทีมออลสตาร์ของเจลีก
แล้วก็มีการขยับค่าตัวนะครับพุ่งไปแตะสองร้อยล้านบาทนะครับ
นี่เป็นค่าตัวที่สื่อเนี่ยคาดการณ์กันนะครับก็เป็นเงินปอนด์เนี่ย
เกือบเกือบห้าล้านปอนด์เลยนะครับต้องดูว่าถ้ามีการซื้อขายเนี่ย
ราคาจะพุ่งไปแบบนั้นจริงหรือเปล่า อีกหนึ่งคนครับ
ถือว่าเป็นข่าวตลอดทั้งปีจริงครับผลงานทั้งในและนอกสนาม
ถือว่าโดดเด่นจริงครับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่น
โลกขวัญใจชาวไทยได้ฉายาสังเวียนใหม่
ไฉไลกว่าเดิมนะครับหลังจากที่เป็นข่าว
เลิกรากับอดีตแฟนที่คบหากันมาเป็นสิบปีอย่าง น้องเก๋นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นสองเดือนเนี่ยก็มาเจอแฟนคนใหม่นะครับ
ก็คือน้องจ๋าพรนิมนต์สารแก้วแล้วก็แต่งงานกันเลยครับ
ตามภาพที่เห็นนะครับแต่งงานกันเมื่อวันที่สิบเอ็ด
พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละครับ ฉายาว่าสังเวียนใหม่นะครับ
เจ้าตัวก็คงจะต้องมุ่งมั่นนะครับเพื่อเป้าหมายสำคัญก็คือ
ยิ่งใหญ่กว่าเดิมในปีนี้ครับ ส่วนโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนะครับ
ได้ฉายาก้าเหล็กร้อยล้านครับหลังจากคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ
ถึงสามรายการแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกอีกครั้ง
โดยเฉพาะเงินรางวัลในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเงินไทยได้เป็นร้อยล้านบาทเลยนะครับ
ส่วนทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยครับ
สาวไทยได้ฉายาว่าตบสาวสถานเอเชียหลังจากที่สร้างผลงานได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายครับ
ส่วนฉายาที่เหลือครับดรกล้องศักดิ์ยอดมณีครับ
ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้ฉายาม้าขนองกล้องหัวหมากหลังจากที่เป็นม้ามืดนะครับ
ผู้สมัครทั้งหมดเก้าคนเนี่ยสามารถแซงทางโค้งคว้าตำแหน่งผู้ว่าการการกีฬาได้ครับ
ส่วนคุณหญิงปัธมาลีโสตระกูลครับ
ก็เดินหน้าลุยงานกีฬาอย่างต่อเนื่อง

หลังจากที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
ในการทำงานอย่างหนักหน่วงให้กับทีมมวยสากล
แม้ว่าปีที่ผ่านมาจะยังไม่ประสบความสำเร็จมาก
แต่ว่าเป้าหมายคือโอลิมปิกนะครับ
พ้นจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมครับ นักกีฬาก็ยังมีต่อเนื่องครับ
จายอังสุธาสาวิทครับ ฉายายกล้อพังงาดแชมป์
ที่คว้าเหรียญทองจักรยานเอเชียนเกมส์
โดยชนะแชมป์โลกแล้วก็เหรียญทองโอลิมปิกแบบพลิกความคาดหมายครับ
ส่วนนักมวยตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
รอบปีแล้วก็คว้ารางวัลนักมวยไทยดีเด่นแห่งชาติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยมาครองได้
เช่นเดียวกันนี่คือยอดมวยไทยแห่งยุคเลยนะครับ